ซึ่งตอนนี้ทางด้านของอาจารย์บดินได้เดินทางถึงที่ท่าเรือตำรวจน้ำปรานบุรีแล้วนะคะ
ไปติดตามชมรายงานสดแล้วก็บรรยากาศสดนะ

ถึงแล้วถึงแล้วแจ้งโรงเรียนแล้วแจ้งโรงเรียนฮอล
ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือตำรวจน้ำป่านบุรีนะคะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าอาจารย์บดินนั้นมาอยู่ในความดูแลของทางแพทย์แล้วนะคะ
แล้วก็กำลังอยู่ระหว่างการตรวจร่างกายอยู่นะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าอาจารย์มีอาการบาดเจ็บที่ขาเพียงเล็กน้อยนะคะ

ครับ อาจารย์ค่ะช่วยเล่าวินาทีตอนที่อาจารย์เห็นเห็นเรือไต้กงอะค่ะ
สวัสดีครับนิดนึงครับนิดนึงครับ ตอน

จริงตอนกลางคืนผมก็พยายามที่จะเรียกเรือประมงหลายลำนะครับ
แต่เขาไม่เขาไม่เห็นผมเพราะคลื่นใหญ่นะครับ
แล้วก็ผมพยายามไหว้ไปหาเรือเขาก็ไม่ค่อยเห็น
บังเอิญลำสุดท้ายเนี่ยเขาเข้ามาใกล้หน่อย
ก็เลยเขาเห็นก็เลยโชคดีนะครับ
โชคดีเพราะว่า ลอยนี่ลอยคอนี่ออกไปออกไปอ่าวแล้วฮะ
เพราะว่าที่เราวิ่งมาเนี่ยเราวิ่งเราวิ่งเลาะปลายอ่าวพอดีนะครับ

แต่คนนี้คลื่นแรงคลื่นแรงมากแล้วก็พัดผมออกไปไปใน อ่าวไทยแล้ว

ก็เลยเรือเขาก็เห็นพอดีวันนี้ก็โชคดีครับเมื่อเช้านี้ครับ
อาจารย์พัดตกลงไปได้ยังไงคะอาจารย์
คือขึ้นจริงๆจริงๆที่ ไว้งานเจ็ตสกีนี่เขาก็ดูแลดีนะครับ
เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าตอนนั้นคลื่นแรงนะครับ
คลื่นแรงแล้วคราวนี้คลื่นคลื่นตีเข้ามาก็เลยตกลงไป
แต่พอพอตกลงไปแล้วคราวนี้เนี่ยบังเอิญคลื่นคลื่นสูงนะครับ

อาจารย์กุญแจคล้องไว้มือตลอดใช่ไหมครับ ครับ

พอลงไปปั๊บเนี่ยขึ้นขึ้นสูงคนอื่นเขาก็มองไม่เห็น
อันนี้ผมก็พยายามไหว้ไปหาเรือ
คราวนี้ขึ้นแรงเรือก็ไปเรื่อย

ว่ายตามเรือก็ไม่ทัน
พอไม่ทันปั๊บทำไปทำมาเรือก็ออกไปเรื่อยออกไปเรื่อยหาย

พอไปเห็นคราวนี้ก็ ลอยแล้วฮะ
แล้วคราวนี้คลื่นก็ตีค่อยตีออกตีออกตีออกครับ

เห็นบอกว่าอาจารย์เห็นเรือเห็นเฮลิคอปเตอร์ที่ไปช่วยเหลือแล้ว
แต่ว่าโบกมือแต่เขาไม่เห็นเราเนี่ยค่ะตอนกี่โมง
เมื่อคืนตอนสักตอนกลางคืนนะฮะสักสัก
เลือกพอเห็นเฮลิคอปเตอร์ก็ใจชื้น
ผมและห่างประมาณสักร้อยเมตร
แต่ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความกรุณานะครับ
แล้วก็ออก ตามทั้งหมดเลยนะครับ
แล้วก็เมื่อเช้าก็ยังเห็นเฮลิคอปเตอร์อยู่นะครับ
แล้วก็เรือต่อก็ดูแลอย่างดีนะครับ

มีไม้เกาะในทะเลจริงไหม

ผมไปเจอไม้อยู่ก้อนอันหนึ่งคือ
พออยู่ในทะเลก็มันก็

เอาเปมาเอาเปมา หมอคะจากดูจากอาการแล้วคงไม่น่ามีปัญหาอะไรมากใช่ไหมคะ เอ่อเอ่อที่ตรวจ

หินครับ อ๋อโรงพยาบาลหัวหิน ครับเดี๋ยวพาเวียน

คืนหนึ่ง เพราะว่า

แล้วก็ดีใจที่อาจารย์นั้นรอดชีวิตกลับมาได้นะคะ
ในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ก็เดี๋ยวจะมีการนำทาง ทางอาจารย์บดินนะคะ

เพื่อที่จะตรวจสภาพร่างกายอีกสักนิดนึง
เมื่อสักครู่อาจารย์หมอบอกว่ามีความดันเกิดขึ้นด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับทางผู้บัญชาการ เรือผู้การเรือผู้บัญชาการเรือนะคะ
ในการที่จะ พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการรับตัวกลับมานะคะ
หลังจากที่ต้องบอกว่า มีลักษณะของการช่วยเหลือยังไงบ้างนะคะ
แล้วก็พอเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างทาง พลเรือโทพงศกร

สวัสดีครับ เมื่อกี้เท่าที่ได้คุยเนี่ยพอเราไป
ต้นเราประถมพยาบาลยังไงบ้างคะ ขออนุญาตเรียนว่า ณจุดที่เราส่งเรือออกไป ลาดตระเวนค้นหา
ตั้งแต่เมื่อเช้าตอนตีห้าครึ่งเนี่ยคือเป็นจุดที่คำนวณเอาไว้ว่า

ที่เรือเอกพลาดอนเป็นผู้ควบคุมเรือเนี่ย
ไปรับอาจารย์จากเรือทรัพย์อนันต์มาที่เรือ
ขณะที่เรือไปรับเนี่ยอาจารย์ยังยังแข็งแรงดี
สามารถจะโหนเชือกจากเรือประมงเนี่ย
ขึ้นมาที่เรือนะอาจารย์เนี่ยแข็งแรงมากครับ
แล้วพอขึ้นมาถึงเรือท่านก็ได้อาหารได้น้ำจืด
แล้วก็ท่านก็กระปี้กระเป๋าอย่างที่เราเห็นเนี่ยครับ

เดี๋ยวเราคุยกับทางผู้การเรือสักนิดนึง
เรือต่อสองสามศูนย์ วินาทีที่น้องไปเห็นทางอาจารย์เนี่ยค่ะ
พอเห็นปุ๊บสภาพอาจารย์โอเคเลย
ครับผมก็สังเกตดูคิดว่าท่านแข็งแรงพอสมควรครับ
เพราะว่าสามารถที่จะรับเชือกแล้วก็ไต่เชือกกลับขึ้นมาบนเรือได้ครับ
ค่ะเห็นให้ให้อาจารย์ได้ดื่มน้ำทานอาหารอะไรบ้าง
ก็ในเบื้องต้นเลยครับก็มีมีน้ำแล้วก็พวกอาหารที่ที่ท่านคิดว่าท่านน่าจะพอทานได้
ก็เราจัดหาอันไหนได้ก็จัดหาให้ท่านครับ
แล้วก็ผ้าห่มครับเพราะว่าท่านหนาวแล้วก็ท่านไม่ได้พักมาทั้งคืนครับ
ก็นั่งนั่งคุยกับท่านครับท่านก็ขอนอนก็ใช้บริเวณพื้นที่ท้ายเรือนะครับ
เพราะว่าท่านก็ค่อนข้างล้าครับแต่ว่ายังถือว่าแข็งแรงนะครับสำหรับคนที่ ไม่ได้อดหลับอดนอนมาเป็นคืนนะครับ
คือเรือต่อสองสามศูนย์เนี่ยลาดตระเวนอยู่ใกล้อยู่แล้ว
ภารกิจคือมาหมู่เรือรักษาการวางไกลกังวลครับ
ครับแต่พอดีได้รับการประสานมาจากหน่วยเหนืออีกทีหนึ่งนะครับ
ก็ไปรับมาจากเรือประมงด้วยครับ

ว่าทุกคนนั้นตอนนี้แสดงความยินดีกับทางอาจารย์บดินนะคะ
แล้วก็ครอบครัวตอนนี้กำลังนั่งเฮลิคอปเตอร์มายังสถานีตำรวจปากน้ำปรานนะคะ
เพื่อที่จะมาพูดคุยแล้วก็เดี๋ยวจะมีการนำตัวของอาจารย์บรินนั้น
ไปตรวจสภาพร่างกายแล้วก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลที่หัวหินค่ะ
ความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในข่าวช่วงต่อไปค่ะ
อารยาโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
คุณคุณอารยานะคะโอ้โหทุ่มเทจริงเพราะว่าเกาะติดมาตั้งแต่เมื่อวานช่วงเย็น
แล้วก็จนถึงเมื่อเช้าก็เข้ารายงานสดกับเรานะคะก็
สรุปให้คุณผู้ชมฟังอีกครั้งนะคะว่าณตอนนี้เนี่ยอาจารย์บดินทร์ก็เดินทางมาถึงที่ท่าเรือของ
ตำรวจน้ำปรานบุรีเรียบร้อยแล้วแล้วมีการตรวจร่างกายเบื้องต้น
ก็คือความดันค่อนข้างสูงแล้วก็น้ำตาลสูง
ซึ่งแพทย์บอกว่าเดี๋ยวจะต้องนำตัวอาจารย์ไปที่โรงพยาบาลหัวหิน
เพื่อจะตรวจสอบแล้วก็ตรวจเช็คอย่างละเอียด
รวมถึงจะให้อาจารย์นอนพักครั้งคืนที่โรงพยาบาลหนึ่งคืน

ส่วนบัตรแผลภายนอกอาจารย์บอกว่าก็มีเจ็บที่ขาเล็กน้อย
ซึ่งอาการบาดเจ็บที่ขานี้ก็มาจากท่อนไม้ที่อาจารย์เจอระหว่างที่ลอยคออยู่
แล้วก็ได้เกาะเอาไว้เป็นตัวช่วยพักแรงเวลาเมื่อยหรือว่าล้านะคะ
ซึ่งไม้เล็กที่อาจารย์บรรยายบอกว่าลักษณะคล้ายไม้ไผ่

แต่โดยรวมแล้วถือว่าอาจารย์นั้นแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยดี
ฟังจากที่มีการพูดคุยกับทางผู้การเรือ
แล้วก็ทางด้านของผู้การเรือต่อสองสามศูนย์ที่ได้ไปรับตัวอาจารย์มาส่งอีกทีหนึ่ง

เพราะว่าสามารถรับเชือกที่โยนไปให้แล้วก็สามารถไต่เชือกกลับมาขึ้นเรือได้
ตอนนี้ถือว่าเป็นความน่ายินดีของครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะที่กำลังเฝ้ารอติดตามข่าวของอาจารย์บดินทร์อยู่
ก่อนที่จะไปที่โรงพยาบาลหัวหินด้วยกันนะคะ
แล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลืออาจารย์ได้
อาจารย์เนี่ยลอยคออยู่ประมาณ สิบเก้า ชั่วโมง ตั้งแต่เมื่อวานตอน สิบเอ็ด โมงเช้า
นี่ก็เป็นภาพของนี่แหละค่ะชุลมุนวุ่นวายพอสมควรเหมือนกัน
เพราะว่าตอนนี้นำตัวอาจารย์ขึ้นรถเพื่อที่จะเตรียมตัวไปที่โรงพยาบาลหัวหินแล้วนะคะ
สำนักข่าวก็ไปติดตามเรื่องนี้อยู่เพราะว่าอาจารย์เองก็ถือว่า
เป็นบุคคลสำคัญที่ทางด้านของทางด้านวงการศึกษาเองก็ตาม
แล้วก็ยังมีเรื่องของในการช่วงชิงเรื่องของตำแหน่งอธิการบดีด้วย
ตอนนี้ถือว่าสีหน้าอาจารย์ดูแข็งแรงยิ้มแย้ม
ฟังจากที่พูดคุยเมื่อสักครู่ก็ค่อนข้างที่
จะมีกำลังวางชากลับคืนมาแล้วนะคะ
ตอนนี้อยู่ในความดูแลของแพทย์ครบครันแล้วด้วย
ตรวจร่างกายเบื้องต้นไปเรียบร้อยแล้ว
ก็เดี๋ยวรอดูนะคะความคืบหน้าเรื่องของการตรวจร่างกายของอาจารย์

คุณอรยาภจาแล้วก็ไทยรัฐทีวีจะมีรายงานต่อไปให้ทราบค่ะ